พบกับอาจารย์พอพาทินีผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ไก่นะคะโอ้โหต้อนรับตุดจีนกันมาเลย
ไหนก็มีแป๊ะยิ้มมาแล้วใช่ไหมคะ

ตุ้งแช่ตุ้งแช่จะได้

สัปดาห์หน้าก็ตรุษจีนแล้วใช่ไหมคะ
กุมภาพันธ์วันนี้หมอไก่ก็เลยเตรียมข้าวของมาเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะเป็นการไหว้แก้ชงด้วยแล้วก็ต้อนรับตุดจีน

แล้วที่สำคัญนะคะมีของมาแจกคุณผู้ชมที่โชคดีด้วย

นั่นก็คือทูบค่ะ พอแล้วผิดอีกแล้ว
จะถูกไหมเนี่ยวันนี้หมอไก่แจกอะไรฮะ

นี่คือกังหันแชร์กง

ก็คือเขาเชื่อว่าทุกครั้งที่กังหันมีการหมุน
ก็คือเป็นการพัดพาโชคลาภเข้ามาหาเรา

ใช่กังหันเนี่ยจะพัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป

หายากมากคุณผู้ชม

เป็นผู้โชคดีกันไปได้กังหันแชร์กง

วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการไหว้แก้ชงกันก่อน
อย่างที่หมอไก่บอกว่าปีนี้ปีกุลเนี่ย
ดวงปีที่ชงจริงคือปีอะไรนะคะ
มีเพียงปีเดียวเท่านั้นนะคะก็คือคนที่เกิดปีมะเสง

คนที่เกิดในปีมะเสงเนี่ยควรจะหาเวลานะคะไปทำบุญแบบว่าสะดอกเคราะห์แบบจีน
ซึ่งถามว่าคนไทยไหว้ได้ไหม อาจจะมีคำถามมานะคะ ได้ไหมคะ
จริงคนไทยก็ไหว้ได้เหมือนกันไม่จำกัดเชื้อชาติ
นะคะอ่าก็คือควรจะเตรียมอุปกรณ์นะ

นี่คุณผู้ชมไหนล่ะกล้อง
กระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยอ่าใช่อันนี้เลย

กล้องเคนคือน้องใบตองไม่ต้องยกตามเคนครับ
คือกล้องมันสูงไงนี่ก็จะยกตามกล้อง

หงิ่งเตี๋ยเป็นแบบนี้กระดาษเงินกระดาษทอง

ก็คือหมายถึงว่าปัดเป่าเคาะร้ายเนี่ย
ทั้งสิบสองเดือนเลยนะคะ

ใช่ สิบสามเดือนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเดือนทางจันทรคติ

ก็คือเป็นธรรมดา สิบสองเดือน สิบสองเดือน

เทียบแดงเขาจะเรียกว่าเป็นใบฝากดวง

ก็คือให้เขียนพวกชื่อวันเดือนปีเวลาเกิด
อย่างอื่นพวกรหัสบัตร เอ ที เอ็ม อะไรพวกนี้ไม่ต้องเขียนลงไป

เอาไปกดได้นะคะ

เกิดกับหมอตำแยไม่รู้เวลาเกิดทำยังไง

ไม่คือสมมุติว่าเราไม่รู้เวลาเกิด

แต่ว่าเวลาเกิดไม่รู้ก็คือมันจะมีช่องที่เขียนว่าเวลาเกิดเนี่ย

นี่เป็นธูปแบบธูปธรรมดาธูปไหว้เจ้าเลยค่ะอ่า นะทั่วไป เลย อ๋อ

บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยชุดแก้ชงมันดูเหมือนมันน้อยนะมันมีแค่นี้เอง

บางคนอาจจะแบบอยากจะเพิ่มฟังก์ชัน

จริงเขานิยมเป็นส้มนะเพราะส้มหมายถึงโชคดี

เป็นสี่ผลด้วยมันมีเคล็ดลับอีก
ปกติผลไม้เนี่ยถ้าสมมุติเวลาไหว้เขาจะเล่นเป็นเลขขี้
แต่ว่าสำหรับส้มเป็นข้อยกเว้นเขาใช้เป็นเลขคู่
ก็คือหมายถึงว่าส้มหมายถึงโชคดี
ก็คือเพราะว่าประเทศจีนมันมีสี่ฤดู
หมายถึงว่าให้โชคดีทั้งสี่ฤดู

เดี๋ยวเราจะเล่าไปขั้นตอนถัดไป

จะมีทูบแล้วก็มีกระดาษแดง

ก็เพียงพอแล้วสำหรับปีที่จะแก้ชง

ส่วนคนที่เกิดปีอื่นอยากทำ

ได้เหมือนกันใช่ไหมคะถ้าเกิดเราไม่ชงอย่างนี้หมอไก่

เพราะเราไม่ได้ชงแล้วเราจะไปไหว้แก้ชงเพื่ออะไรใช่ไหม
แต่ว่าการแก้ชงมันจะมีขั้นตอนอยู่นิดนึง

เขาถือว่าฟ้าดินใหญ่ที่สุด ค่ะ

เวลาเขาแต่งงานกันคำนับฟ้าลิงใช่ไหม

คนจีนเขากระตันอยู่นะเรานึกถึงบรรพบุ
ถูกต้อง ค่ะหลังจากนั้นนะคะ อ่าต่อมาเนี่ยก็คือให้ไหว้หุกโจ้
ฮุกโจ้ คืออะไรคะ ฮุกโจ้ก็คือพระประธาน
ไหว้พระก่อนก็คือเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ในบ้าน
หลังจากนั้นเราค่อยไปไหว้ไถ่สวยเอี๊ยะ
ก็คือเป็นเทพผู้คุ้มครองดวงชะตาของเรา

ก็คือให้เราอธิษฐานบอกชื่อวันเดือนปีเวลาเกิดของเรา
จากนั้นทำการปัดเป็นการปัดปัดออกทั้งหมดสิบสองครั้ง

อย่างบาง คน สิบสอง ครั้ง กี่ กี่ครั้งนะ สิบสองครั้งสิบสองครั้ง
อย่างบางคนที่เวลาปัดไม่รู้ปัดกลัวผมเสียทรงหรือยังไง
ปัดไม่โดนตัวเลยคือต้องปัดให้โดนตัวตั้งแต่หัวจะหลดเท้าลงไปให้โดนเท้าด้วย

อีกมือนึงเราก็ปัดออกปัดออกอ่าแล้ว
จากนั้นเนี่ยเราก็เอาเนี่ยตัวกระดาษเงินกระดาษทองแล้วก็
แล้วพอหลังจากนั้นพอครบรอบปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาไปเผา ทำพิธีให้
เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเขาจะจัดการให้ใช่ไหมคะเราแค่
มีหน้าที่ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป
เท่านี้เองง่ายมากเอาล่ะต่อไปนะคะ
เรามาเช็คดวงชะตาคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งข้อความไลน์มา
อยากจะให้หมอไก่เช็คหมอไก่ทำการเลือกมาแล้วสามท่านผู้โชคดีวันนี้
ท่านแรกนะคะคุณเรนนี่ศูนย์สองคุณฝนนะคะ
เกิดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้า
ถามเรื่องการงานการเงินความรักเลยค่ะถามมาครบเลย
อย่างแรกก่อนเลยนะก็คือเรื่องของการงานนะคะ
ในเรื่องของการงานของคุณฝนเนี่ยโอ้โหในช่วงปีนี้เนี่ย
จะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบมากนะคะแต่เดิมอาจจะทำช่วงนึง
แต่ว่าพอแบบว่าในปีนี้โอ้โหงานมันเยอะมาก ทำกันแบบว่าโอ้โหมือสั่นเลย
งานเข้า อยากจะร้องเพลงใช่ไหม นะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบพวกงานใหม่
หน้าที่ใหม่ที่มันแบบท้าทายความสามารถของเรา
ซึ่งงานนี้มันจะเกี่ยวข้องกับพวกคนเยอะ แล้วก็คือทำแล้วมันก็โอเคด้วย
ค่ะ การเงินล่ะคะ อ่านะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างดีเลย
ก็คือเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ได้ลาบจากความอุตสาหะ
แต่ว่าลาบจากพวกการเสี่ยงดวงอะไรพวกนี้อาจจะยังยังไม่ค่อยชัดเจน ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเกณฑ์ที่แบบจะหมดเงินกับคนใกล้ตัว
เช่นพวกญาติหรือเพื่อนอะไรอย่างนี้มาขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าตามดวงเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ใจดีมีเมตตา

ในเรื่องของความรักนี่ถือว่าดีมากเลย
ถ้าสมมติว่ามีแฟนแล้วเนี่ยมีเกณฑ์แบบวางแผนแล้วว่าเราจะยังไง

โอ้โหมีคู่แล้วคือคู่เนี่ยจะเป็นคนที่อายุมากกว่า

แล้วก็คือเป็นคนที่มาจากแดนไกล
อีกหนึ่งท่านนะคะคุณกิ๊บเก๋ค่ะ
เกิดวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ

โอ้โหคนนี้แนะนำให้ไปไหว้แก้ชงด่วนเลย
ดับแรกเลย ใช่ก็คือเขาเกิดในปีมะเสง
เกิดในวันหลังจากวันเปลี่ยนศาสตร์

นะเขาเรียกแล้วก็ในดวงเนี่ยดาวเสาเข้าดวงด้วย

Full option มามาเต็มมาทั้งหมดเลย
ไปแก้ดวงก่อนไปแก้ชงก่อนนะคะ

โอ้โหก็คือในเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะ
การงานก็คืองานจะมีอุปสรรคเข้ามา
มีปัญหาเข้ามาแล้วก็มีเกณฑ์แบบมีแนวโน้ม
ในเรื่องของการย้ายงานหรือเปลี่ยนงานด้วย

ในช่วงปีนี้มีโอกาสได้ย้ายนะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้ทำงานเนี่ยร่วมกับคนจำนวนมากเนี่ย

ในเรื่องของการเงินนะก็คือแบบมีเกณฑ์ใช้เงินค่อนข้างจะหนัก
หนักหน่วงพอสมควรนะโอ้เปย์ตลอดสายเปย์
แล้วก็ถ้าสมมติในเรื่องของสุขภาพเนี่ยสุขภาพอะค่ะ
เช่นพวกตับไตต่อมอะไรต่างพวกนี้
อาจจะมีปัญหาแล้วก็ควรจะงดการเดินทางทางน้ำ สักนิดนึง ค่ะ ค่ะ เอาละ ค่ะ ค่ะ และสำหรับสามผู้โชคดีนี้ก็คือได้รับวัตถุมงคลจากหมอไก่เป็นเป็นกัง ก็ขึ้นเครื่องบินแทนไม่ ก็นั่งรถแล้ว นะ ค่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณแล้วก็ชอบทุกข้อความทุกฉายาเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นฉายาอะไรยังไงชนะคนนี้คนดีคนเดิม
เพิ่มเติมคือรักคุณผู้ชมทุกคนเลย